โอเคให้เราหยุดนับยี่ห้าข่าวใส่ไข่นะคะ

มาคนเดียวเลย เนอะอืมแองจี้ทำอะไรของหนูลูก

หนูว่าอุตส่าห์ซื้อพ่อมาเข้าฝันใช่ป่ะ
หนูก็เลยซื้อเลขพ่อแบบเลขอายุบวกลบ

ไม่พ่อแค่เหมือนมาเข้าฝันแบบกลับมาหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเฉย
หนูก็เลยซื้อแบบอายุพ่อบวกลบ

มา แม่ ศูนย์ไม่ถูก แต่ปรากฏว่าวันนี้

ตอนที่ไป ไปเจอผีที่โรงพยาบาลล้างอะ

แต่ว่าแม่พูดเก้าหนึ่งนะเพราะแม่ที่บ้านซื้อถูกเก้าสองอะ

ผีไงผีที่โรงพยาบาลล้างเธอ
เลขแม่สรุปเลขหน่อยเพราะได้เข้าสู่กองสลากพัด
สี่หนึ่งหนึ่งอะนั่นคืออะไรไม่ใช่ สี่หนึ่ง

มายังไงกัน สี่หนึ่งหนึ่งสองไม่ต้องอ่าน
สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเก้าหกหกสี่หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง

เวลาวันนี้เป็นวันความหวังใช่ไหมแม่

ปรากฏว่าเพื่อนถูกสองตัวห้าใบ

วันนี้กองสลากพลัสมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว

คือเรื่องนี้คุณน็อตเขาก็มีการแถลงชี้แจงเหมือนกันนะ
เพราะว่าคือจุดอย่างที่เรารู้กันนะว่า

แล้วที่ฉันซื้อสลากไปแล้วฉันถูกรางวัลงวดวันนี้

ฉันจะยังได้เงินอยู่ไหมหรือเป็นโมคะ
หลายคนก็เป็นกังวลคุณน็อตเขาชี้แจงเอาไว้แบบนี้นะคะว่า
คนที่ถูกรางวัลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กับกองสลากพลัสเนี่ย
ก็จะมีขั้นตอนการส่งมอบเงินรางวัลให้เหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่ต้องมารับลอตเตอรี่ใบจริง
แล้วก็ต้องรอพนักงานสอบสวนเข้ามาหารืออีกครั้งช่วงบ่าย

สำหรับในมุมของคุณน็อตเองเขาแถลงชี้แจงไว้บอกว่า
ก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยเหมือนกับว่าได้ขึ้นเงินด้วยระบบเดิม
เพราะว่าทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยเคยชินกันอยู่แล้วอะค่ะ

เพราะข้อมูลเลขบัญชีอะไรมันอยู่ครบอยู่แล้ว

คือมันถูกอายัดทุกบัญชีเอาไว้ค่ะ
สำหรับสลากตัวจริงเนี่ยยังอยู่ที่บริษัท
ส่วนตัวคุณน็อตมองว่าถ้าให้ลูกค้าเดินทางมารับสลากใบจริง
แต่ละงวดเนี่ยมีลูกค้าถูกรางวัลมากกว่าสี่หมื่นคน

ให้เดินทางมาเนี่ยมันก็จะเป็นภาระเขา
บางคนเดินทางมาลำบากมาทีก็อาจจะออกัน
คนแน่นคนเยอะก็เลยเสนอไปว่าแบบนี้ดีไหม
ให้มีตัวแทนในการรับมอบอำนาจเพื่อเอาสลากไปขึ้นเงินแทน
แล้วก็โอนให้ลูกค้าที่ถูกรางวัลซึ่งจะเป็นเงินที่หักภาษีแล้ว
ยืนยันว่าลูกค้าที่ถูกรางวัลกับกองสลากพลัสงวดหนึ่งกุมภาพันธ์

และกองสลากพลัสจะยังดูแลลูกค้าทุกคนเหมือนเดิม
แล้วก็อยากให้ระวังมิจฉาชีพด้วย

คุณถูกรางวัลใช่ไหมให้มาดำเนินการนู่นนี่นั่นโน่น

ห้ามเด็ดขาดนะคะอันนี้เขาขอเตือนเลย

ตอนนี้เขาก็ยังคงเข้ามาทำงานปกติ
ไม่ได้มีใครออกไม่ได้ไล่ใครออก
ส่วนล่าสุดเมื่อเมื่อคืนนี้ใช่ไหมที่คุณน็อกไลฟ์อะค่ะที่เขาบอกว่าเขาเจอในทุนใหม่แล้ว
แล้วเขาก็จะเอาไปต่อยอดทำธุรกิจด้านอื่นใช่ไหม
คุณน็อตบอกว่าไอ้ทุนใหม่ที่ไลฟ์ไปเนี่ยก็คือลูกค้านั่นแหละ
ที่เคยให้เขายืมเงินมาสองร้อยล้านแล้วก็เคยถูกรางวัลที่หนึ่งกับกองสลากพลัสด้วย
ให้มาดูแลความเรียบร้อยเรื่องสลากของผู้ซื้อผ่านทางออนไลน์แล้ว
โดยพนักงานสอบสวนจะทำบันทึกสลากที่ถูกรางวัลทุกใบ
เพราะว่าตอนนี้บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดกำลังถูกดำเนินคดีอยู่
สลากก็เลยถูกอายัดเอาไว้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้นะคะ
แล้วก็มีการอายัดบัญชีไม่สามารถทำธุรกรรมการเงินได้

ถ้าใครถูกรางวัลกับกองสลากพลัสให้เดินทางไปที่กองสลากพลัส
หรือก็คือบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดนั่นแหละ
แล้วคุณก็แสดงหลักฐานการสั่งซื้อสลากออนไลน์บนแพลตฟอร์ม
ถ้าคุณเป็นเจ้าของตัวจริงก็จะให้สลากใบจริงให้กับผู้ถูกรางวัล
แล้วคุณก็เอาใบนั้นไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวเอง
ย้ำอีกครั้งจะไม่มีใครโทรไปแจ้งว่าคุณถูกรางวัล
เพราะฉะนั้นคุณไปตรวจสอบในแอปนะคะว่าคุณถูกหรือเปล่า
ขอประกาศวันนี้เขาออกประกาศมาแล้วคือเศรษฐีใหม่สามรายรางวัลที่หนึ่ง
แตกที่กองสลากพลัสทั้งหมดนะแองจี้งวดนี้นะเก้าใบ
ใบเนี่ยถูกเยอะสุดเนี่ยคือสามสิบล้าน
ของกองสลากพลัสนะฮะเขาโพสต์หลังจากการออกรางวัล
เลขเบิ้ลไหมแองจี้ มันก็เบิ้ลไหมมันก็มันก็หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหกหกอะไร สองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง
โดยสลากจริงเนี่ยอยู่ที่กองสลากพลัส
จำนวนเก้าใบมีอยู่จริง
รวมเป็นเงินตอนนี้ห้าสิบสี่ล้านบาท
นี่นะฮะอันนี้เขาขึ้นไปแล้วขอแสดงความยินดีเนี่ย
ค่ะ เขาเขียนผิดเปล่า แล้วก็กองสลากพลัสเนี่ยเขาระบุเลยว่า
ผู้โชคดีทั้งหมดสามคนนะฮะ
เราบอกเอาขอแค่จังหวัดแล้วกันเนาะแองจี้เนาะ
แต่ความจริงเขาก็มีประกาศในไอจีในไอจีของไทยรัฐแล้ว
จังหวัดนครราชศรีมาห้าใบอยู่ที่สามสิบล้านบาท

อุตรดิษฐ์ไม่เห็นจะมีบ้านเธอเลยแองจี้
ลำปงลำปางอะไรอย่างนี้ แม่กำลังลุ้นอยู่เนี่ย
อยู่ที่อุตรดิษฐ์นะลูกสองใบ

ไปอยู่ที่ประจวบคิริขันอีกสองใบ
รวมแล้วเนี่ยเก้าใบฮะ

กินแบ่งรัฐบาล ในงวดนี้ทุกรางวัลและ
ขออภัยลูกค้าที่ไม่สามารถชำระ

คือคนที่ถูกกับกองสลากพลัสงวดวันนี้เขาบอก
วิธีการจะเป็นแบบนี้หนึ่งถึงห้ากุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะคัดแยกลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลออกมา
แล้ววันที่หกกุมภาพันธ์ตัวแทนของกองสลากพลัสจะเอาสลากของทุกคนที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงินให้
แล้ววันอังคารที่เจ็ดกุมภาพันธ์เขาจะโอนเงินให้
เพราะว่าเขาคุยกันแล้วว่าเออเห็นใจกลัวว่าเดี๋ยวจะแบบลำบากกัน
เพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่มดอ่านไปก็หลายจังหวัดใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพเลย
ก็เลยเดี๋ยวจะไปขึ้นเงินให้แต่ก็จะมีการหักภาษี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามปกติ
คือถ้าเป็นซื้อผ่านทางแพลตฟอร์มปกติเนี่ยถูกรางวัลสองชั่วโมงคุณจะได้เงินเลย
เขาจะโอนเงินให้คุณเลยแต่ว่าอันนี้อาจจะล่าช้าหน่อยคือคุณจะได้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์คือหนึ่งอาทิตย์
แต่อยากให้มั่นใจว่าได้เงินแน่นอนและทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการคัดแยก
การเอาสลากที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงินหรือการโอนเงินเนี่ย

เนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามปกติสวัสดิ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็สิบเจ็ดใบนะให้ถูก เหรอ

ที่เขาประเมินวันนี้ในแอปเป่าตังก็ถูกเยอะ

ก็นั่นแหละแล้วอย่างนี้เห็นไหมแม่สลากเต็มแผงเหลือเนี่ย
งวดเนี้ยเหลือเหลือเยอะสุด อืม
คนใช้เงินมายาวแล้วก็งวดนี้เขาบอกว่าเหลือเยอะ
เออคุณหนุ่ม พร้อมไหมคะ Happy Birthday น้อง อะไรครับ เพราะผมรอคุณสะอาดเลยฮะผมรอฟังคุณอยู่เล ย
ขอบคุณค่ะ โหเหรอ

พี่อันนี้ใส่ไม่ดีอย่าอยู่ใกล้คนเลว

คนดีเมื่อวานคนดีพี่หนุ่ม
คนเขาบอกเลยนี่คุณมดดำเป็นคนดี

เออ คุณไปไปไป บอก อะไร
อ้าวประเด็นถกเถียงในโลกทวิตเตอร์

คนเขาถวายนมชมพูกันใช่ป่ะนมชมพู
นมเย็นนมชมพูนมเย็นเย็นที่เรากินถ้าสีอร่อยไหม

นะฮะ ถามก็ไม่ได้
ผิดอะไรเนี่ย เขาเอาไปถวายพระอืม
เพิ่งเห็นเหตุการณ์ตรงแบบว่ามุมถังขยะเนี่ย
มีขวดนมชมพูสตรอเบอรี่เป็นร้อยร้อยขวดวางทิ้งไว้เนี่ย
สงสัยว่าเฮ้ยปกติเนี่ย

เราสามารถเอากลับมากินต่อได้หรือเปล่า
เนี่ยคุณคิดว่าแต่ส่วนใหญ่เอากลับมากินได้นะ
ของไหว้ก็ส่วนใหญ่ฉันว่า
แต่ให้คนกินมันได้กินแน่นะ

ก็เดือนนี้คนไปพระแม่เยอะไง

ความรักเหรอป่ะ ใช่ไปขอความรัก

ไปหาที่พระแม่รัศมีขอความรักเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย

แล้วแม่ก็กินนมชมพูทุกวันทั้งวันอย่างนี้หรอ
ตรงใกล้นี่เรามีนะหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว

ไปทำมาทั่วโลกแล้วเหมือนจะมีเลย
คุณคิดว่าของถวายพระกินได้ไหม
งจี้ว่าได้ไหม ได้ ได้ ก็ได้นะ

ใช่เวลาลาแล้วก็มากินได้ อย่างตรุษจีนเราไหว้บรรพบุรุษเรายังกินเลยกันใช่ไหมคะใช่ไหม
มันแล้วแต่บางคนถือไม่ถือแต่แบบมดดำยังใช้ใบกงเต็กอยู่เลยช่วงนี้
โอ้โหนุ่มลอตัดเผาให้นะทุกวันนี้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ยทุกวันนี้ก็ให้กันกองเต็ก
อีผีเดี๋ยวจะตอยเผานั่งเผาเจ็ดวันเจ็ดคืน
เผาปุ๊บ กูใส่ เกลือใส่พริกเผาไปตาม ผิดตรงไหนเนี่ย

นะเขาก็บอกกินได้วันนี้คือสรุปง่ายว่า
เวลาเราของถวายปุ๊บเนี่ยเอาไปกินได้

แต่ถ้าสมมุติความคิดของคนนะ
สมมุติถวายถวายเทพถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย

แต่เอาไปให้คนแบบว่าเออจรจัด
คนที่เขาไม่มีอะไรทานอย่างนี้ได้
อย่างดอกไม้ที่เขาให้เรามา
ไปไหว้พระได้ไหมอย่าง ได้
อะไรอย่างเงี้ย ไปไหว้พระได้ไหม ดอกพวงมาลัยเราก็ไปไหว้พระต่อได้

ถอดพระในที่นี้คือหมายถึงว่าแบบพระที่บ้านหรือว่าพระสงฆ์อย่างนี้ค่ะ
พระพระที่บ้านเนี่ยไปไปจุด พระอย่างเงี้ย ไปไหว้ พระ ได้ มันก็เลยเป็นคำถามกันว่าไปไหว้เทพเสร็จแล้วเนี่ย
เขาก็มีอีกหนึ่งคำถามว่าเออไหว้เทพกินได้แต่ไหว้ผีอะอย่ากิน เข้าใจว่าไหว้ผีไหมทางสามแพร่ง ถ้าสมมติอยู่ทางทางทางสามแพร่ง เพื่อความปลอดภัย ทางสามแพร่งเขามีใครกิน เดี๋ยวนะ กินได้แต่ของเส้นไหว้ไม่กิน ของ

พวกของไหว้สัมภเวสีอะที่เขาไปตั้งเอาไว้ตั้งทำสามแพ่งอย่างเงี้ยเออ
คือแบบแฟคที่ถูกต้องคือไหว้กินได้นะแต่ของไหว้ผีอย่าไปอุตริกิน
หรือถ้าสมมุติวันนี้เอาเพื่อความเป็นสิริมงคลเอากลับมาทานได้
ส่วนข้อสรุปทางสายมูจะเป็นยังไงก็ยังไม่มีอาจารย์คนไหนเขาก้าวออกมาฟันทงหรอก
แต่ทางที่ดีเนี่ยควรถวายเป็นจุดแล้วก็ไม่เป็น
ไม่ก่อขยะ ขยะ เยอะ เนาะตอนสมัยเทพอยู่บนโลกมันคงยังไม่มีขยะแต่ทุกวันนี้ไม่มีขยะไงเธอ อ่าอันนี้เห็นด้วย อ้าว

โอเคนะครับไปดูอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่เรียกว่าเป็นประเด็นสถาน
เมืองเหมือนกันคือนอกเหนือจากดาราสาวชาวไต้หวันที่วันนี้คุณชูวิทย์เอง
ก็ได้มีการ แถลงข่าวนะ ฮะร่วมกับพยานคนหนึ่งก็คือทางคุณ ค่ะ
บอกเลยบอกว่าตัวเขาเองนี่แหละเป็นคนที่ควักเงินจ่ายให้
และที่สำคัญที่สุดเขาไม่ได้ติดสินบนแต่เขาถูกรีด
เขามีเงินอยู่สามหมื่นนะแต่ตอนนั้นเนี่ยทางตำรวจเนี่ย
พยายามที่จะขอเขาต้องแอบเงินไว้ สามพัน แล้วให้ไป สองหมื่น
เขาว่าแบบนั้นนะฮะนี่คือกรณีของคุณสกาย
ผู้หญิงที่ดูไม่ได้ฟังเรื่องพวกนี้เลย

บอกอยากจะได้พยานเป็นหลัว

เขาเป็นคนธรรมดานี้แล้วอยู่ที่สิงคโปร์

เขาหล่อมากอะไรอย่างเงี้เลยนะ ดูดี
เนี่ยนะครับเขาได้มีการออกมาพูดนะฮะถึงเรื่องราวของ ชาวจีนคนหนึ่งเนี่ยไปถูกตำรวจนายหนึ่งนะครับ รีดเงิน
เนี่ยนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเขาก็เอามาเปิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
คือล่าสุดนะฮะเรื่องนี้นะครับก็ทางฝั่งของเอ่อ
พันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยนะครับท่านก็เป็นผู้กำกับการอยู่ที่สภ.เมืองพัทยาเนี่ย
มีการตรวจสอบแล้วก็สั่งการนะฮะให้ดาบตำรวจนพกฤษ
ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีแล้วนะครับ
หลังไปพบว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการรับเงินจริง
เนี่ยนะฮะตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ชี้แจงกรณีปรากฏข่าวสื่อมวลชนรายการโหนกระแส
คือเขามาออกรายการ เสร็จปุ๊บเขาเปิดในรายการเลย อืม

ได้เดินทางไปรายงานตัวกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก่อนจะเปิดเผยบอกว่าตามที่ถูกกล่าวหาว่ารีดเงินนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยตนยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์

มีการรับเงินจากนักท่องเที่ยวตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดโดยพร้อมให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งที่ผ่านมาตนเองตั้งใจทำงานอย่างดีมาโดยตลอด ในดาบเขาว่าแบบนั้นครับ ขณะเดียวกันนะครับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับ

ซึ่งตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์
เรื่องของการกำหนดให้บารากู

บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้าม
นำเข้ามาในราชอาณาจักรนะฮะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ดังนั้นผู้ที่ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิดฐานรับไว้
มาตรา สองสี่หก ประกอบมาตรา สองสี่สี่ พรบศุลกากร พศสองพันห้าร้อย
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เพราะฉะนั้นใครมีไว้ในครอบครองเดินถือไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยก็อาจจะโดนได้เหมือนกัน

เพราะไอ้ประเด็นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันถ้าไล่เรียงกันดีๆเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของมดดำ

ตอนนี้เกิดบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าอย่างชาวจีนเนี่ยคนนี้ ถูกไหมฮะ
คือที่เขาเองเนี่ยถูกเรียกเงินเนี่ยนะฮะ

ก็ขายได้เลย ไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นมดดำ

ไปต่างตรงนี้คุณห้ามเอาผลไม้ลงไปนะอะไรอย่างนี้เขาจะบอก

แต่อันนี้คือในไทยมีหรือเปล่าแบบนี้

พกมาอ่าไม่เป็นไรพกมาอาจจะถือว่าผิดพลาด
แต่ประเด็นคือเขาไปเที่ยวตลาดอย่างที่
แบบอะพัทยาเขาก็ไปเห็นหรือห้วยขวาง
เขาก็ไปเห็นว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าวางขาย ใช่

ในเมื่อมีวางขายไอก็สูบได้

ไม่เห็นจะเป็นไรตำรวจก็ไม่เห็นได้จับอะไร

ตำรวจล็อกเขาเลยแล้วเรียกเงินเขา
ว่าถึงเรียกเงินก็นี่ไงข้อกฎหมายนี่ไง
คืออะไร ก็คือถ้าเกิดว่าพกเอาไว้
หรือว่ามีอยู่ในครอบครอง คุกห้า ปี คุกห้าปีหรือปรับตาม มันผิด กฎหมาย ใช่
อัตราของสินค้านั้นนั้นอืมสมมุติไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ก็เป็นแปดเก้าพันหรือหมื่นนึงก็ไปสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกอะงั้นจ่ายมาห้าหมื่นจบ
อย่างของของชาวจีนคนนี้ชาวจีนบอกว่า

แต่จากแหล่งข่าวที่เขาบอกมาเนี่ยก็คือมีการไปเรียกเงินเขา

คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะติดคุกหรือคุณจะจ่ายเงิน

เอา เอามันเรื่องจริงนะเมื่อก่อนน่ะ เอา เกือบ ด่าแล้ว

เธอไปต่างประเทศกับฉันตอนไหนก่อนกี่ปีที่แล้วอีผีอีบ้าตายแล้ว เธอไปเมืองนอกกับฉันครั้งสุดท้ายเมื่อกี่สิบปีที่แล้วก่อนคุณฝาก คุณฝากคนนู้นเอาแล้วกลิ่นเชอรี่เชอรี่สตรอเบอรี่ผมจำได้นะ

เมื่อก่อนบาลากูนี่อยู่มานานมากตั้งแต่สมัยหนูเรียนมหาลัยเลยนะ

คือห้ามนำเข้าห้ามขาย

แต่ว่าถ้าคุณแต่ถ้าคุณพกคุณมีในครอบครองอะ

แต่เอาจริงคือทุกวันนี้มิ้นเห็นแบบพูดตรงเลยอะ
คนรอบตัวค่ะก็คือติดมือกันทุกคน
แล้วโทษนะบาลากุย่านนานา

มีรูปโชว์ตำรวจยังสูบเลย

อันนี้ก็คือต้องแบบยังไงจะยังไง
คือถ้าจะทำตามกฎหมายจับจริงเราก็ไม่ว่านะแต่

คือเอาง่ายเขาบอกว่าเวลาที่คนไทยเวลาเที่ยวเสร็จ

เจอบุหรี่อย่างนี้ก็ต้องลงไปเคลียร์นะ
แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าก็สูบกันทุกคน
อย่างคุณพระดำบอกนะคือบางคนเขาก็สูบ

เขาก็มาสูบบุหรี่ไฟฟ้าอะไรก็มีอะไรอย่างเงี้ย

หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าคือแรกเริ่มเดิมทีเลย
ใช่ค่ะคนสูบบุหรี่ที่มันเป็นซองใช่ไหมคะ

แล้วก็เขาก็หันมาสู่แรกเริ่มมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ

มันอาจจะมีแค่นิโคตินอย่างเดียวแต่ไม่มีอย่างอื่นกันเผาไหม้

แล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยแบบเปลี่ยนไปเรื่อย
เป็นแบบนอกจากอันนี้แล้วก็เป็นที่มันมีรสชาตินู้นรสชาตินี้
ที่มีน้ำยาแต่ละกลิ่นแต่ละรสอะไรอย่างนี้
คนก็เลยเปลี่ยนจากบุหรี่ธรรมดาเป็นบุหรี่ไฟฟ้า

ทำไมแม่แม่ด่าเราก็ด่าไปเลย

อันนี้ไม่ได้ไปคุณก็บอกให้คนอื่นซื้อมา

อีหนุ่มอีเลว อีบัดซบ อ้าวมัน

เมื่อกี้ฉันด่าแล้วถ่ายภาพกว้างไอ้มิ้นก็อธิบายอยู่ดีๆ

สูบไหมหรือสูบไหมคุณสูบไหมคุณไม่เคยสูบนี่

พี่เนี่ยเลิกของจริง แต่มดดำอะยังมีอยู่สูบอยู่บ้าง
สิ่งที่แม่ทำคะแนนไว้เมื่อวานที่แบบพูดเพื่อประชาชนไม่ดีแล้ว อุ้ยเขาด่ากันไง แต่สมัยก่อนอะพี่สูบบุหรี่

คืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือคือก่อนหน้านี้พี่คือไปหาหมอ
แล้วปรากฏว่าพี่ก็ไปตรวจความดันปรากฏความดันมันขึ้น
หมอก็เลยบอกว่าคุณต้องกินยานะต้องกินยาเนี่ยตลอดชีวิตนะความดันอะไรอย่างเงี้ย

ผมไม่อยากกินผมไม่กินยาได้ไหมผมไม่ชอบกินยาอะไรอย่างเงี้ย
บอกให้คุณเลือกเอาละกันคุณก็ลองไปลดเค็มแล้วก็เลิกสูบบุหรี่ดูได้ไหมล่ะ

ปรากฏหลังจากนั้นพี่เลิกกินเค็มเลย
พี่ไม่กินเค็มสมัยก่อนจะกินแบบใส่น้ำปงน้ำปลา
ไม่ใส่น้ำปลาเลยก็คือกินอะไรก็จะไม่กินเค็มไม่อะไรอย่างเงี้ย

ใช่หักดิบเลยแล้วบุหรี่ก็ออกมาก็ไม่สูบเลยทิ้งเลย

เลยสูบมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่สูบอีกเลยนะ
แล้วมันมันทำได้ทันทีเลยเหรอพี่หนุ่มใช้เวลานานไหม
มันอยู่ที่ใจไงแล้วคือคือนิสัยสันดานพี่เป็นคนแบบนั้น
คือถ้าพี่ไม่เอาคือพี่ไม่เอาเลยไงอืม
พี่เป็นคนถ้าเกิดพี่ไม่เอาคือไม่เอา

เออ เออ อยากรู้ ไม่เอา บุหรี่เนาะ

มันจะเหมือนเหมือนเลิกเล่าเลิกยาอะไรอย่างนี้ป่ะคะ

เออมีแต่ว่ามันอยู่ที่เราไง

แพ้ตัวเองอันนู้นนี่ก็มันมันก็ไม่ได้อะ เออื อ ม

แป๊บเดียวก็สักพักนึงแล้วก็ไม่สูบก็ไม่สูบไปเลย

ตอนนี้เหม็นแล้วอยู่ใกล้เขาก็จะเหม็นก็อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อพี่ก็แต่เคยกินมาแบบชอบกินมากก็ไม่กิน
เพราะว่าหมาจะตายไปบนเอาไว้

มึงเอาหมาไปตากแดดจนตายที่กี่ตัวไม่พูดบ้างล่ะ

ไม่ใช่ไม่ได้เอาหมาไปตากแดด

อยู่เย็นกันไม่มีแดดอะไรอย่างนี้

ปรากฏมันร้อนแล้วมันตายเลย
มันฮีตฮีสโตรกตายเลย
วันนี้แม่ดูไม่ดีเลยนะวันนี้

ไม่ต้องเลย เมื่อคุณพูดเรื่องอะไรคุณเป็นคนดีนะ

แต่คุณพูดอย่างนั้นดีแล้วเป็นสิ่งที่ถูกต้อง

เรื่องบางเรื่องเขาไม่ควรจะออกมาพูด ใช่

มันควรพูดที่ไหนมันเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย

อันนี้สิ่งสำคัญอันไหนจะพูดแล้วพี่พูดให้ฟังสิ่งหนึ่ง
อันนี้คือต้องระวังด้วย เมื่อก่อนเนี้ยพี่อะเคยไม่สบาย แล้วแบบ คือแบบตอนนั้นมันกรดไหลย้อนมากครับแบบโอ้โหหนักเลยแบบไม่ไหวแล้วกูจะตายไหม ค่ะ
แล้วพอแบบมีมีคนไปบอกเอ้ยหนุ่มเป็นนี่ คือจิตรถยิ่งตก เวลาคนไปแบบเป็นกำลังใจ
นะเป็นกำลังใจให้นะให้กำลังใจนะเออจริงจิตเราตกมันเป็นจิตเราตก คือเหมือนเราไปหมกมุ่นอยู่กับอาการป่วยหรือโรค
ไม่คือแทนที่เราจะอยู่อยู่กับมันแล้วก็กำลังหาวิธีการในการที่จะดูแลตัวเองกลับกลายเป็นว่าเราต้องไปเห็นว่าเป็นกำลังใจมันทำให้รู้สึกว่ากูเป็นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เออใช่ใช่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
มดดำจริงแล้วมีคนมดดำรู้โลกรู้อยู่แล้วไงแต่อันนี้มดดำยังไม่ พูดเลย อ้าว เอาแต่อันนี้มดดำก็ไม่พูดไง ถูกป่ะคืออะไรจะบอกมดดำเป็นคนก็ไม่พูด เรื่องนี้ เอาอีเลว อีชั่วมึง พูดพูดเหมือนกูจะดีตบหน้ากูอีกแล้ว อืม ไม่ใช่หรอก
ถ้าเรื่องคนนู้นเลิกกันคนนี้เลิกกันโอเคมันอาจจะสนุก
ถูกต้องป่ะคนติดตามเหมือนละครแต่ความเป็นความตายเราก็ไม่รู้อะ
คือแล้วก็ตัวเขาเองเขาก็หน่อยอะเขาก็หน่อยว่าก็เรารู้ไงว่าเขาหน่อยเขา
เขาแบบเขาไม่โอเคที่จะพูดเยอะเพราะแม่ก็คุยตลอดไง
เออก็รู้ก็คุยกับเขาก็ได้แต่แบบพอ
แต่อันนี้เด็ดกว่าช่วงนี้พระสงฆ์เนี่ยอุ้ย
มารายวัน คือช่วงพีคของวงการสงฆ์อะ

ล่าสุดกรณีสามเณรรูปหนึ่ง

ชื่อเพจ อีกทีดิขอชื่อเพจอีกทีดิ

มาชวนป่วยไงก็ป่วยไง เออคุณนะ

อีบ้าเอ้ยนะ เออเราไป

เขาอยู่ที่สภาสมเนรโรงเรียน

มันเป็นจุดบนหัวแกเหรออีหนุ่ม
พี่หนุ่มเพลงจุด
จะต้องอ่านให้ครบจุด ชีวิตกูดูนี่จุดกี่จุดเอาดู จะกี่ตัวสี่ตัวห้า ตัว จุดจุด จุดจุด ห้าตัวเห็นป่ะ ห้าตัว เออมดดำ
ถูกมดดำประเสริฐ มดดำถูก เออถูกต้อง ต้องไหว้ไหว้ไหว้ดีมากไม่เป็นไรน้อง นะครับเขาบอกว่า สันดานเหมือนลี

ด่วน อีเลว ไปไป
เขาบอกว่าขับไล่ให้ศึกได้เลย
ตอนกลางวันก็แต่งชุดเป็นเนร

นางใส่วิกไปเต้นโยงโยงโยงโยงโยงโยงโยง

เดี๋ยวนะอันนี้คือพวก ชุดตอนกลางวันมีผ้าพันคออย่างเงี้ยเหรอ กลางวัน ถูกนางก็แบบมีผ้า
คือเอาไปว่านางก็ไม่ได้หรอกนางมาเรียนหนังสืออะเธอ
อุ้ยนี่เหรอ อืมนี่ไงชุดกลางคืนนางใส่วิกสวย
อุ้ยสวยไงเห็นไหมล่ะ ตัดภาพไปตอนกลางวันก่อน
จังป๋อจือไง ขึ้นขึ้นขึ้นแบบวินโดว์คู่ได้ไหม
เนี่ยกลางคืนนางก็จะแต่งหญิงค่ะตอนเช้านางก็ให้พรค่ะ
ตกกลางคืนนางก็ไป แต่งหญิงเต้นโยงโยงโยงโยงโยงโยงซึ่งทางเพจเขาก็นำภาพมาเทียบกันอะ
ว่าในปีสองพันห้าร้อยสิบห้ากับภาพปัจจุบันปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเห็นว่าใบหน้านางเปลี่ยนไป
นอกจากนี้ยังมีภาพสมเนรรูปนี้ สวมวิกแต่งตัวเที่ยวราวกับสาวน้อย
วัยแรกแย้มนะครับ แล้วโพสต์ ภาพจากหน้าลายของสามเณรเนี่ยก็มีลักษณะเป็นลายแบบ
นี่หนูรับงานเอ็นด้วยค่ะ ว้าย เนนเนี่ยนะ เนน
แล้วเขาแอบออกจากวัดกลางคืนไม่มีพระเห็นเลยเหรอคะ?
เธอมันเหมือนโรงเรียนประจำอะมันไม่ได้คืออย่างที่เราเคยเล่าให้คุณฟังอะ
คือเขาไม่ได้มาบวชปฏิบัติ เพื่อจะเป็นพระ
แต่เขาบวชเพื่อให้จบมสามปห้าปหกใช่ไหมแองจี้สมัยก่อนเขาจบเด็กภาคเหนือ
เขาจะเรียนเพราะว่าจบมห้ามหกคือพ่อแม่ก็ไปทำมาหากินกัน

แล้วก็ตอนเช้าเด็กเขาก็เรียนหนังสือเหมือนเด็กปกตินั่นแหละ
แต่ตอนตอนนอนก็จะนอนในวัด
แล้วก็อยู่กันเหมือนเป็นกลุ่มอะ
โอ้กระเทยอยู่เป็นกลุ่มแฮปปี้ไงเธอ

สิ่งที่นางทำอยู่เนี่ย มันผิด

แต่ เอ็นดูอีโมจิอะแบบ นะ นางก็เคยตกเป็นข่าวดังมาแล้วนะถูกแฉมาแล้ว

ตกกลางคืนนางบอกนางเป็นเด็กเอ็นเธอ มัน
ตอนเช้านางรับบินทบาทสวดใหญ่เลยให้พรใหญ่อู้เรากราบใหญ่เนรน้อยเนรน้อย

นี่ไงเช้าเอ็นสวดไงกลางคืนเอ็นเอ็นดื่ม
ตอนเช้าก็รับเอ็นออกไปสวด นี่ไงเธอตอนกลางคืนนางเป็นอย่างนี้

ปีอะไรเห็นไหม ก็บอกแล้วก็ที่ที่หมายถึงบอกไงไม่ฉีดยาคุมไง
ที่เธอบอกว่าฉีดแล้วผิดกฎไหมใช่ไหม
ใช่ก็เดินสวนกันเลยเพราะเพื่อนกระเทยก็ไปฉีดยาคุมเนอะ
หนูแต่เอาจริงนี่นี่ถามอ่านข่าวอะ
เวลาไปเหนือไม่พี่ก็เห็นประจำนะ
เวลานางเดินมาเป็นกลุ่มนางเทคกับโฟโต้กันนะคุณแม่

พวกนางเป็นแก๊งกันเลยเธอนางเป็นแก๊งแบบว่าเหมือนแก๊งแก๊ง

เด็กอะ อ๋อแล้วก็แซวนะแซวเนรน้อยนะแซวแซวพระด้วยนะ
จริงนางเห็นจริงมันเป็นเรื่องปกติไว้อะ
คิดไม่ออกว่าไปดูถนนแบบถนนคนเดินอย่างเงี้ยอืม

แล้วก็ชุดกระเป๋าย่ามก็จะมีกระเป๋า

ไม่ต้องดูไม่ต้องสารแหน่ความชั่ว

มึงเตรียมจะเล่นชั่วๆนะอีหนุ่มอีเลว

ไปค่ะคุณอนุทินเขาบอกว่า
วันนี้ยาบ้าสองเม็ดเท่ากับเป็นผู้

คือล่าสุดที่คุณอนุทินไปลงพื้นที่ประสัยที่กรุงเทพ
เขาบอกว่าครั้งนั้นนี่คือเขารู้สึกว่าตื่นเต้นมาก
ไม่เคยปลาใสจังหวัดไหนแล้วตื่นเต้นเท่าที่กรุงเทพมาก่อน

บอกว่าจากก่อนหน้านี้สิบห้าเมตรคือผู้ขาย

ถือครองห้าเม็ดเท่ากับเป็นผู้ขายยาหรือผู้ค้ายา
ใครมียาบ้าครอบครองอยู่หนึ่งเม็ดคุณจะถือเป็นผู้ค้าทันที

คือคุณอนุทินบอกว่าอยากที่จะแก้ไขกฎกระทรวงเรื่องการถือครองยาบ้า
ซึ่งนายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์ก็มีการเตรียมข้อมูลเป็นตัวแทนในการประชุม
กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติแล้ว
คือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีการประชุมเรื่องนี้มาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วอะค่ะ
แล้วก็มีการรวบรวมทั้งข้อมูลเหตุผลต่างนานา
ซึ่งคณะกรรมการบำบัดมีมติเห็นชอบให้แก้กฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องการถือครองยาบ้า
แล้วก็จะประชุมคณะกรรมการบำบัดอีกครั้งวันพรุ่งนี้เพื่อสรุปร่างกฎกระทรวง
ที่จะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามก็คือตัวเขาอะเนาะ
เสนอสู่การพิจารณาของคอรมอต่อไป
คือคณะกรรมการบำบัดเขาบอกแบบนี้ค่ะว่า
ไม่อยากให้มีการเลี่ยงบาลีหรือมีการซิกแซกอะไรอีกอะในเรื่องจำนวนเม็ดของการถือครองหรือว่าครอบครองยาบ้า
อย่างที่บอกตอนแรกเนี่ยมันสิบห้าเมตรถึงจะเป็นผู้ค้า
แล้วสักพักหนึ่งมีการแก้กฎกระทรวงเหลือห้าเม็ดเป็นผู้ค้า
แต่ห้าเมตรมันก็ยังมีการซิกแซกหมุนเวียนอะไรใดทำให้กลายเป็นผู้ป่วยไปอะไรแบบนั้นนะคะ
ก็เลยบอกว่าเม็ดเดียวแล้วกันคุณมีเม็ดหนึ่งคุณถือว่าคุณค้าไปเลยจะได้จัดการเรื่องปัญหายาเสพติดให้มันเด็ดขาด

ประเด็นประเด็นนี้เหมือนกันว่าไม่คุ้มหรือเปล่ามันจะทำให้เป็นการลดจำนวนผู้ที่จะฉวยโอกาสไปค้ายาบ้าไหมแล้วก็เดี๋ยวจะคุกขังไม่พอเตียงพยาบาลไม่พออีกไหมเหมือนที่พี่มดกังวล
คุณอนุทินบอกว่า คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะดูเรื่องการดูเจตนารมณ์แล้วก็พฤติกรรม คือใช้ดูแลพินิจด้วย สมมติว่ามีสมมติไปเจอคนเนี้ยมียาบ้าหนึ่งเม็ดเขาก็จะดูเจตนารมณ์แล้วก็ดูพฤติกรรมก่อน ถ้าพฤติกรรม เข้าข่ายหรือว่าดูทรงดูเจตนาแล้วไอ้นี่ขายแน่ๆถึงแม้จะมีแค่เม็ดเดียวเพราะว่า
เขาก็อยากเขาพูดในบนเวทีแล้วแหละว่าเขาอยากแก้ปัญหายาเสพติดให้เด็ดขาดจริงจัง
บำบัดต่อคนเพอร์เฮดกี่หมื่นนึกออกปะล่ะ
ว่าเรื่องบำบัดมีแล้วมีแล้วอนุมัติงบเหมือนกันค่ะพี่มด
แต่ละจังหวัดต้องการแบบว่าบำบัดจังหวัดเพราะตอนนี้

ทุกหมู่บ้านมีคนติดยาบ้าหมด
ใช่เพราะอย่างที่พี่มดก็อ่านข่าวทุกวัน
ให้อบจเช็คไปเลยว่าบ้านมีใครที่จำเป็นจะต้องบำบัด
เพราะว่าทุกวันนี้การเกิดของมนุษย์ของคนไทยก็น้อยลงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคนเหล่านี้มาบำบัดยังไงเช่น

อาจจะต้องเอาสมุนไพรอะไรเข้ามาช่วยบำบัดหรืออะไร

เนี่ยอันนี้เขาบอกว่าหนึ่งคือเขาจะใช้ยาแรงคือให้กฎหมายมันแรงขึ้น
คนจะได้ไม่กล้าค้าไม่กล้าขายไม่กล้าซื้อ
คือเรื่องบำบัดเยียวยาเขาก็มีการอนุมัติงบเหมือนกันค่ะ
แผนรองรับบำบัดผู้ติดยาเสพติดเขาบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
มีแผนแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะให้กรมการแพทย์ดูแลเรื่องนี้ร่วมกับกรมสุขภาพจิต
อย่างการบำบัดในชุมชนที่พี่มดพูดเมื่อกี้เขาบอกว่าจะอนุมัติงบประมาณ ห้า ปี
เพื่อหนึ่งผลิตจิตแพทย์เพิ่มเพื่อรองรับแผนบำบัดยาเสพติด
และกระบวนการบำบัดเนี่ยหนึ่งคนใช้ระยะเวลาสามเดือน
ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าการบำบัดรักษาเนี่ยมันก็ไม่ด้วย
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะหายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนอย่างที่เราเห็นอะ
ออกจากคุกมาจาก ก็กลับมาติดยาเหมือนเดิมเขาก็เลยบอกว่า ก็กลับมาเหมือนเดิม
มันเลยต้องทำสองทางบำบัดออกมาแล้วแล้วก็ต้องให้คนไม่ถือครองยาด้วย
เม็ดเดียวก็คือให้เป็นผู้ค้าไปเลยจะได้แบบ ตัดตอนกันไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง
เอาละ ไปที่โรงพยาบาลนี่นะ เพราะมดดำแคร์ คุณ แคร์คุณ

เออหลังยี่สิบห้าเนี่ย คอลลาเจนมันลดน้อยลงก็ต้องกินกันสักนิดนึง
อ้าวโอเคนะไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับก็อะไรอะ
ที่โรงพยาบาลเอกชนแจงลูกสามขวบเสียชีวิตนะครับ
หาหมอตอนกลางวันบอกไม่หนักพอกลับบ้านเที่ยงคืนสุดแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
คือเรื่องนี้นะครับน้องไฮเทคครับอายุสามขวบ ป่วยเป็นโรคหอบนะฮะ
แล้วก็มีไข้ครอบครัวเองก็พาไปส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งครับ
ที่จังหวัดสระบุรีต่อมาหมอบอกว่าเป็นอาการหลอดลมอักเสบ
ก็พ่นยาให้จัดยาให้พ่อแม่เนี่ยต้องการจะให้เอ็กซาเรย์นะครับ
แต่หมอบอกว่าไม่เป็นไร มันต้องอาการหนักถึงจะเอ็กซเรย์ได้
แบบนี้กลับบ้านไปเลย อ่าไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก
จากนั้นเที่ยงคืนครับน้องไฮเทคอาการหนักนะฮะ
ต้องนำส่งโรงพยาบาลเอกชนที่เดิม
หมอคนใหม่บอกว่าอาการของน้องเนี่ยหนักมากนะครับ
สุดท้ายน้องเสียชีวิตคุณผู้ชมครับ
พ่อแม่ก็คล่องใจนะครับว่า
การเสียชีวิตของไฮเทคหรือลูกของตัวเองเนี่ยนะครับ
เป็นการวินิจฉัยของหมอหรือว่าเพราะอะไรกันแน่
ล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามข้อเท็จจริง

ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลไม่สามารถให้ข้อมูลได้

ต้องรอให้ผู้ปกครองของเด็กนั้นทำหนังสือมานะครับ
ทางโรงพยาบาลเนี่ยถึงจะตรวจสอบให้นะฮะ
ส่วนทางด้านในแพทย์ประสิทธิชัยมั่งจิตนะฮะ
รักษาการตำแหน่งในแพทย์เชี่ยวชาญ
ด้านวิชกรรมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี

การจะเป็นโรคไม่ว่าจะหนักหรือไม่หนักแค่ไหน
ก็มีหลายเรื่องที่ต้องไปหาข้อมูล
ขอข้อมูลจากทางญาติว่าเด็กเจ็บป่วยมากขนาดไหน

ส่วนหนึ่งทางโรงพยาบาลก็รักษาเต็มที่

ได้จากหลายสาเหตุทั้งตัวคนไข้เอง

ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะ

เพื่อจะให้โรงพยาบาลเอกชนนั้นได้พูดคุยกับทาง
เสียหายว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่และเป็นอะไรกันแน่ เนี่ย
ครับ อะก็ว่าแบบนั้น คือพ่อกับแม่ก็เศร้าใจแล้วเศร้าสิเมื่อวาน
ดูไทยรัฐนิวโชว์แล้วแบบอืม แล้วแบบลูกเขากำลังน่ารัก กำลังน่ารักอะ อืม โถ่เอ้ย
เอ้ยสามขวบ อืม อะมาเรื่อง อืม มีแต่งเกงนักมวยเห็นไหมล่ะ ใช่
เด็กน้อย มีแต่คนบอกว่ากำลังแบบวัยน่ารัก ใช่ค่ะ มีประเด็น
ราม่าเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวบอกว่าคุณพิงกี้ได้ปลด
จริงยังต้องใส่อยู่นะ ค่ะแต่คือหมายถึงว่าตอนทำงาน
ทำงานอย่างเช่นเนี่ยเดี๋ยวนางจะมาออกอีเวนต์พรุ่งนี้พรุ่งนี้นางจะออกอีเวนต์
แล้วใครมาใส่ใส่ถอดถอดให้แม่งง ก็นั่นดิเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าใส่เองถอด

เออพี่หนุ่มแล้วใครใส่ใส่ใส่ถอดถอดให้นางได้วะ

คือเรื่องนี้คนถล่มลงเยอะมากเหมือนกันนะคะ

ถามว่า เขาบอกว่า
จำเลยที่เจ็ดในคดีช่อกง
ทำไมถึงได้รับอนุญาตให้ปลดกำไรอีเอ็ม
เพื่อความสะดวกในการรับงานแสดง
คืออันนี้เป็นคอมเมนต์ล้วนเลยนะที่มิ้นอ่านนะคะ

ก็เห็นคุณสรยุทธ์ยังใส่มาทำงานได้

นี่คดีร้ายแรงนะช่อโกงเนี่ย
คนธรรมดามันจะเอาออกง่ายขนาดนี้ไหม
อันนี้ก็จะโยงไปประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำของประเทศไทย
กระทบงานก็เป็นหน้าที่ของผู้กำกับหรือเปล่า

ลำบากคนตัดต่อก็ต้องยอมรับสภาพที่เลือกนักแสดงคนนี้ไหม

ถ่ายละครถ่ายหนังไม่ต้องเห็นข้อเท้าไม่ได้เหรอ

อันนี้คือคอมเมนต์ทั้งหมดที่คนออกมา
เหมือนกับแสดงความคิดเห็นในกรณีที่ว่า
คุณพิงกี้ได้รับอนุญาตให้ปลดกำไร อี เอ็ม
แต่เรื่องนี้คือทางคุณมิกกี้เองก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร
พรุ่ง นี้ รู้สึกจะพรุ่ง นี้นางจะหนังที่นางถ่ายเสร็จแล้วอะไร ออกมาพูด

ถ้าฉันจำไม่ผิดนางมีหนังเรื่องแล้วก็มีละคร
คืองานคือของเดิมที่นางรับเป็นของนางอยู่แล้ว

งานใหม่ไม่อยากพี่ว่าใครจะกล้าจ้างระยะยาววะ

แต่เหมือนเท่าที่ได้ยิน ล่าสุด

เขายังไม่ยังไม่รับงานอะไรเลยไม่ใช่เหรอคะ เขาต้อง
อยากอยากให้เหมือนอยากให้คดีมันเคลียร์ก่อนไม่ใช่เหรอ?

อย่างออกรายการไปขายของไปอะไรอย่างเงี้ยได้

แต่ไปรับละครถ่ายสามเดือนหกเดือนอะ

คนก็เนาะกำไรเอ็ม

เพราะเขาเป็นดาราเหรอเขาถึงได้สิทธิ์ในการปลดกำไรอีเอ็ม

ถ้าเราบอกว่าไม่สะดวกกับการทำงานเพราะอับอายอย่างนี้

เขาก็บอกมันไม่ปลดใช่ความคิด อันนี้คือเป็นในมุมของความคิดเห็นนะครับ

ต้องต้องบอกต้องเตือนด้วยว่าต้องระวังด้วย
เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของการหมินสารด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นดุลพินิษฐ์ของทางศาลด้วย

ซึ่งแน่นอนว่าเขาอาจจะมีข้อมูลบางอย่างเขาอาจจะมีข้อมูลอะไรมาแล้ว
ก็จริงถ้ากระแสมันหนักมากๆมินคิดว่าอาจจะมี ใครออกมาชี้แจงแหละ
หรือคุณพิงกี้อาจจะออกมาชี้แจงเองหรืออะไรแบบนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้นางคงจะออกมาเป็น วันนี้ที่ไหนวันที่วันนี้วันที่หนึ่ง

ไม่สองก็สี่เนี่ยนางมีงานอยู่
งานหนังเห็นบอกว่าอยาก หนังใช่ไหมเรื่องหนังรู้สึก
หลายคนบอกว่าอยากจะเจอแบบว่าหลังจากที่เห็นในภาพที่ผมสั้นเล่นติ๊กต๊อกอะไรอย่างนี้

ก็เห็นคนถ่ายที่ล่าสุดที่เขาเต้นเพลงอะไรนะนั่นน่ะ
คนก็ไปเห็นที่ว่าไปย้อมผมใหม่
ของใหม่นี่แหละแม่ที่หลังปีใหม่มาก่อนก่อนวันตุดจีนนี่แหละ
โอเคก็เดี๋ยวลองให้นางมาพูดนะ

พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเรียกว่าร้อนแรงเหมือนกันนะครับ
กรณีที่คุณโมอามีนานะฮะได้มีการออกมาแล้วพูดถึงเรื่องราวของอาการป่วยของคุณอ๋อมอรรคพันธ์ ค่ะ
แล้วก็ทำให้โลกออนไลน์เนี่ยรวมถึงสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องราวเหล่านี้อย่างคับคั่งทีเดียวนะครับ
ซึ่งแน่นอนเมื่อวานนี้คุณมดดำเองก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นไปนะฮะว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควร
ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสื่อเนี่ยนะฮะไปพูดคุยกับทางฝั่งของคุณโมอามีนานะครับในลักษณะที่ว่าเนี่ยได้ยินคุณมดดำพูดไหม
คือในรายการที่คุณดำพูดเนี่ยเขามีการบอกว่าไม่สมควรนะปรากฏว่าทางคุณโมก็ตอบกลับมาบอกว่าก็ฟังค่ะ
ฟังค่ะรู้สึกแย่ค่ะแต่เข้มแข็งเพราะเรารู้เจตนาเราดีค่ะคนอื่นช่างเขาค่ะ
คืออันนี้อันนี้ต้องบอกต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือโดยส่วนตัวเนี่ยกับโมก็รู้จักนะมดดำก็คงรู้จักผมว่า

ใช่แต่ว่าในมุมกับในความเป็นจริงคืออันนี้ต้องต้องฝากเตือนน้องผ่านตรงนี้ว่ามันไม่เหมาะสมจริง
คือถ้าน้องจะบอกว่าในมุมที่นักข่าวมายืนตรงนั้นแล้วพยายามสัมภาษณ์พยายามถามน้อง มันมีวิธีหลีกเลี่ยงเยอะแยะมากมาย
อาจจะพูดก็ได้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรา ขอให้ทางฝั่งญาติเขาออกมาพูดเอง หรือให้เจ้าตัวเขาออกมาพูดเองอืมอืม
อันเนี้ยเหมาะที่สุด ไม่ได้หมายความว่านักข่าวถามอะไรเราต้องตอบทั้งหมด ถูกไหมฮะคือเรื่องบางเรื่องอะมันไม่ใช่เรื่องของเราไง มัน คือเรื่อง ขอโทษนะฮะมันคือเรื่องในครอบครัวของเขาอะอืมอืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องเลิกกันรักกันไงมันไม่ใช่เรื่อง อันนี้พี่พี่จะบอกเลยนะเพราะว่า น้องอาจจะไม่รู้ คนที่ป่วยจริงๆอะบางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะออกมาประกาศให้ใครรับรู้ว่าเขาป่วยนะ
มันเป็นสิทธิของเขาแล้วที่สำคัญเขาฟ้องน้องได้นะ
คือเข้าใจไงแต่อันนี้คือที่พูดไว้เพื่อให้คนอื่นที่กำลังฟังอยู่ได้รับรู้ว่าเรื่องบางเรื่องอะ มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพูดออกมาทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยอะ มันเป็นเรื่องของอาการของเขามันเป็นเรื่องของวิธีการต่างๆนานาเนี่ย
หมอเขาก็ไม่พูดญาติเขายังไม่เคยออกมาพูด อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ สำคัญคือ ถ้าพ่อแม่เขายังไม่รู้ พ่อปู่ย่าตายายเขายังไม่ได้รู้ ญาติคนไหนที่เขาไม่สบายอยู่กำลังนอนอยู่ไม่รู้ แล้วคุณไปพูดปั้งแล้วพอเขารู้ขึ้นมาแล้วก็ช็อกขึ้นมาว่าเอ้ย มัน เญาติยัง ไม่รู้ ใช่ อืมอุ้ย เออ ใช่ เออ เออ เออ อืมก็เรื่องใหญ่อีก อืมกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องใหญ่อีก เพราะฉะนั้น
คือกลัวคนรู้ว่ามันไม่สบาย
เพราะมันจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของคนที่บ้าน
เพราะตอนนี้คนที่รู้จริงมีแค่พ่อกับแม่
เพราะไอ้อ๋อมเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าคนหาเงินในบ้าน

มีปัจจัยในในครอบครัวเขาหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเราเนี่ยไม่ใช่คนในครอบครัวเขา
ไม่ใช่ญาติเขาไม่ใช่พ่อแม่เขาไม่ใช่พี่น้องเขา
ไม่ใช่แฟนหรืออะไรคนข้างตัวเขาเนี่ย
ไม่ควรมาพูดเพราะเราไม่ได้รู้เลยว่า

เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่สมควรและจะมาบอกว่าอ๋อ เราไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่รู้เรามันกดดันแค่ไหนกดดันยังไงถ้านักข่าวจะถามคุณก็ตอบไปดิไม่ใช่เรื่องของคุณ มันคือ เรื่องของของเขาต้องไปถามเขา ถูกป่ะ คืออันนี้ไม่ได้ อืม อืม
น้องนะแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่า

มดดำว่าสนิทก็ไม่เห็นจะพูดนี่หว่า

พี่ว่าคนในวงการก็รู้ว่า

ตั้งแต่อักษรย่อออกฉันว่าคนรู้หมดแล้ว

ไม่ใช่แต่คือที่เขากลัวคือหนึ่ง

เป็นวันที่โอเคละมันก็เป็นข่าวดีของเขา
ที่ยิงคีโมมาสี่ห้าครั้งแล้ว

แต่เมื่อวานเนี่ยข่าวมันออกพร้อมกับวันที่เขาเข้าห้องผ่าตัด

อ่าอ่าใช่ ใช่ เนาะแล้ว ก็บางที

คือตัวเองก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็

ยืนยันชัดเจนนะครับว่าบางครั้งคนป่วยเนี่ย

เป็นผมบอกเลยว่าคนป่วยบางทีไม่ได้อยากได้ยินคำนี้

ในการรักษาในการรักษาในพื้นที่ของเขา
เพราะว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาจะเขาจะมี
จะมีช่องของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ

ตรงเป็นลูกสาวแต่ก็ตกใจไหมก็ตกใจ
มันไม่ใช่เรื่องรักเลิกแฟนกันอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
มีผลกระทบยิ่งใหญ่กว่าเขาเยอะแค่นั้นเองก็เลยไม่พูด
ถามว่าคนดูเขาก็รู้แฟนคลับของอ๋อมก็รู้ แต่เขาก็เงียบไปหมด

กีต้าที่เหมือนครอบครัวเขาไอ้กีต้าพวกเตอร์เนี่ย
คือคนที่อ๋อมอยู่ด้วยตลอดเวลากีต้าเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเงียบเงียบกิบกว่าฉันอีก
เห็นป่ะทุกคนก็ไปให้กำลังใจเขาอะ
แต่เขาก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมานั่งพูดอะไรเลย

ถ้ามันเกิดเรื่องอะไรในครอบครัวเขา

ย่ายายย่ายายก็ไม่รู้นะ

รู้หมดแล้วไงใช่เขามีคนแก่อยู่บ้าน

คนนี้ ไป กินกับ คนนั้นคน นี้เลิกกันหรือเปล่ามันแบบอะไรอย่างเงี้ยเลิก กัน เออมีกิ๊กอะไรเงี้ยไม่ใช่อะ

มันเรื่องแบบว่ามันเป็นเรื่องของโอ้โหมันเออความเป็นความตายมันมัน

เอางี้ดีกว่า เนาะเบรกเถอะ

ก็คือเลือกช่วงเดือนกันยากับพฤศจิกา นะฮะก็คือเหตุผลที่จะจัดงานที่ต่างประเทศ
เพราะว่าญาติของคิมเนี่ยอยู่ในแถบนั้นนะครับ
พองานเสร็จปุ๊บก็อาจจะไปเที่ยวต่อได้เลย
ส่วนจัดที่ไหนเดี๋ยวรอดู เนี่ยนะฮะ
เขาจะมีจัดที่กรุงเทพด้วยแล้วก็จัดที่ต่างประเทศด้วย

นะ เออ ขอบคุณค่ะ

อย่าง ทำงานเยอะ
ปีนี้ขอให้เจอคู่ครอง

เดี๋ยวขอกินนะ นะ ขอกินอันนี้

ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ Happy birthday ข่าวใส่ไข่

ไหม้กว่าเดิม
คร่อนเวลา